การน้ำเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าทางปภเนี่ยบอกแล้วว่าน้ำเหนือกำลังจะมาถึงแล้วฮะ
กรุงเทพเตรียมรับได้เลยเพราะว่าต้นทางมาจากไหน
ลพบุรีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกหนังสือด่วนตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้ว
ถึงผู้ว่า ห้า จังหวัดก็คือลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี และนนทบุรี
เตรียมรับมือการระบายน้ำของเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์นะฮะ
น้ำจะเต็มอ่างวันพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้ต้องมีการพร่องน้ำระบายน้ำกันออกมาก่อน ค่ะ
จะต้องออกระบายน้ำอย่างน้อย สามสิบสี่จุดห้าหก ล้าน ลูกบาศก์เมตร ฮะ โอ้โห
ก็คือถ้านับเป็นวินาทีเนี่ยเอาลูกบาศก์มาเรียงเรียงกันเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร สี่ร้อยต่อวิ
ต่อวินาที มันต้องวิ่ง ผ่านมาเนี่ยสี่ร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต้องวิ่งผ่านไป โอ้โ ห
รวมแล้วต้องระบายออกประมาณสักสามสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
เพราะอะไรเพราะสถานการณ์น้ำที่ต้นทางก็คือลบบุรี
จากลบบุรีเนี่ยให้นึกภาพแผนที่ก่อนแล้วกัน
ลบบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และจะมาที่กรุงเทพ
มหานครเพราะฉะนั้นวันนี้ยี่สิบเก้ากันยายนน้ำหยดแรกจากเมืองเหนือ
จากน้ำเหนือจะมาถึงปริมณฑลคือนนทบุรีวันนี้แล้วนะฮะ
คือคือดูยังไงไว้น้ำหยดแรกไอ้คุณสุประโชค คือเปรียบเทียบกันแล้วกัน อืม
ว่ามวลน้ำมันมาแบบนี้ใครมันจะไปนั่งนับแล้วแต่อธิบายไว้แบบนี้
ว่ามวลน้ำมาถึงวันนี้แล้วนะฮะย้อนไปดูที่ต้นทางต้นทางคือ
จังหวัดลบบุรีลบบุรีเขาเจอก่อนเลยพอปล่อยน้ำจากเขื่อนป่าศักด
ก็เจอหนักๆเต็มๆเลย อย่างตลาดลำนารายที่ชัยบาดา
อำเภอชายบาดานจังหวัดลบบุรีเขตเศรษฐกิจท่วมหมดแล้วฮะ
ท่วมแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบแบบท่วมบ้งท่วมบ้านเนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
แต่แค่นี้การเดินทางก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแล้ว
นี่พิกัดแรกอีกพิกัดหนึ่งที่บ้านหมี่มีไหมบ้านหมี่นี่ต้องหนีน้ำเลยนะ
เพราะอยู่ในพื้นที่บ้านเรือนไม่ได้ฮะไม่หนีไม่ได้
เพราะน้ำเนี่ยมหาศาลเหลือเกินชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนกันประมาณสักพันกว่าหลังคาเรือนแล้ว
ชาวบ้านเดือดร้อนนะพันหลังคาเรือนขณะเดียวกันก็คือเรื่องของพื้นที่ทางการเกษตร
เสียหายเป็นแสนไร่แล้วนี่คือเบื้องต้นจังหวัดลพบุรี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไล่มาเลยลบบุรีสระบุรีพระนครศรียุธยา
ปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพเตรียมดูได้เลย
มวล น้ำแบบนี้ก็ค่อยๆจะมาถึงนะฮะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะครับ